เป็นผลสืบเนื่องจากเรื่องของโควิดเหมือนกัน
มีศพผู้เสียชีวิตจากโควิดมาสับปะเลอก็บอกไม่ไหวแล้ว

นำแบกโลงนำสวดศพ
พระโสพลพัฒนาคุณ

ใส่ชุดพีพีอี ใส่ชุด พี พี อี เลยแล้วไม่มีไอ้เหลืองๆ
บออกมาเลยเหรอเออชุดมันค่อนข้างหนาเหมือนกันข้างในจีวรของแท้นะฮะพระจริงนะพระจริงและท่านนอกจากเป็นเจ้าวาดวัดพุน้อยแล้วท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงที่จังหวัดลพบุรีด้วยไม่ว่าจะเป็นท่านเจ้าวาดไม่ว่าจะเป็นพระลูกวัดฮะพอศพผู้
พระทั้งหมดเลยฮะพระลูกวัดก็ร่วมแบกโลง

ใช่ขึ้นไปบนเมนแล้วก็ทำพิธีชาปนกิจให้เลย
และนี่ศพใครศพท่านแม่ชีอายุแปดสิบเอ็ดปี
มาจากนนทบุรีเฮ้ยมันมาไกลอะไม่มีวัดแล้ว
วัดเขาก็เต็มเต็มหมดแล้วก็เลยต้องมาถึงเนี่ยฮะ
มาถึงจังหวัดลบบุรีเสียชีวิตแม่ชีท่านนี้นะ

มูลนิธิอริโยธรรมสถานก็เลยพามาที่นี่
สุดท้ายแล้วท่านเจ้าวาดมันไม่มีใครแล้ว
สับปะเลอเขาก็ไม่กล้า ไม่กล้ามาเผาเพราะเขากลัวติดโควิด

เมื่อสับปะเหลอไม่กล้าอาตมาก็จัดการเอง

อัตมาก็คือท่านเจ้าวาดเนี่ย
โดยไม่ขัดข้องประการใดนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสฮะ ดำเนินการ เพราะว่าสัปเหร่อก็ไม่กล้ามาบังเอิญอาตมาเองเนี่ย โยมปู่เนี่ย เป็นสัปเหร่อ โยมพ่อก็เป็นสัปเหร่อมาตลอด วันนี้เขาก็ถามว่าใครจะเป็นสัปเหร่อบอกให้สัปเหร่อ
เขาก็ไม่มา บอกไม่ต้องอาตมาเองนี่แหละ แล้วก็ยินดีนะฮะ ฝากอริโยด้วยว่าถ้าที่ไหนเขา ไม่เต็มใจหรือว่าเขามีไม่ไม่สะดวกนะคือพระมันมีความเมตตาแต่บางครั้งญาติโยมที่อยู่ข้างไม่เข้าใจ ก็มาที่นี่ได้เลย
เมตตาล้นจริงๆ คือสัปเหร่อไม่ว่างท่านทำเอง อืม
และถ้าวัดไหนไม่รับญาติโยมรู้สึกว่าเออไม่มีวัดจะไปเผาศพญาติของเราแล้ว
มาวัดท่านได้ฮะวัดผู้น้อยที่จังหวัดลบบุรี
ถามวิธีทำไมท่านทำเป็น ท่านบอกแล้ว โยมพ่อโยมปู่เป็นสับปะ
เพราะฉะนั้นท่านทำเนี่ยคล่องเข้าคล่องว่องไวทำได้หมดทุกขั้นตอนนะครับ

พิธีกรรมทำได้หมดเลยนี่คือความเมตตาธรรมจากพระคุณเจ้า
วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดลพบุรีครับ วัดผู้น้อยฮะเดี๋ยวพี่
พี่พี่ต้นพี่ปุ้ยผมขอเวลาตรงนี้นิดนึงฮะ จะประกอบภาพไปก็ได้ ค่ะ
คือตั้งแต่มีคนตายสามศพสี่ศพที่ว่าริมถนนเนี่ยนะ
เมื่อวานนี้มันมีข้อมูลชุดใหม่ออกมาคุณหมอนิติเวศผมจำชื่อไม่ได้จริง
ท่านออกมายืนยันว่าศพไม่แพร่เชื้อโควิดสิบเก้า
ถ้าศพออกจากโรงพยาบาลตายด้วยโควิดสิบเก้าแล้วเนี่ยใส่ถุงซิปล็อกมาแล้วเนี่ย
แต่ก่อนหน้านี้มันข้อมูลมันไม่ใช่แบบนี้ไงครับ
ภาครัฐฮะผมไม่ฝากรัฐบาลรัฐบาลเหนื่อยแล้ว
ภาครัฐต้องทำความเข้าใจใหม่นะมันจะได้เข้าใจกันใหม่
แล้วทำกันใหม่ถ้าข้อมูลชุดนี้มันเป็นความจริง
เมื่อวานคุณหมอพูดบอกศพไม่แพร่เชื้อนะ
แต่วันนี้ผมมาบอกว่าเอ้ยคุณสุประโชคคุณจับได้แล้วนะ คุณกล้าจับเปล่า ไม่กล้า ไม่กล้า ค่ะต้องต้องจูนความคิดกันใหม่เลยนะ ฮะ เรื่องนี้เร่งด่วนนะครับทำความ เข้าใจกันสมัยจะได้เข้าใจและแนวทางปฏิบัติมันจะได้